ถึงแม่น้ำหนึ่งประกาศงดจุดทูบ

ที่ไปคุยกับแม่น้ำหนึ่ง
แล้วให้แม่น้ำหนึ่งยอมจุดทูปให้หนึ่งงวดได้

แม่น้ำหนึ่งหรือว่านางสาวนะครับ
ไลฟ์เฟซบุ๊คชี้แจงกระแสดราม่านะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนถูกรางวัลมาแล้ว
หลายงวดเพิ่งจะมามีปัญหาซื้อแล้วไม่ได้เงินจากเจ้ามือไง

มีผู้ใหญ่ที่เคารพ
มีผู้ใหญ่ที่เคารพมาคุยด้วย
โดยจะขอให้หยุดจุดทูปปู่หนึ่งงวดได้ไหมเพราะอยากจะลองดู
ว่าถ้าไม่มีเลขทูปปู่ของแม่น้ำหนึ่งในกระดาษจะมีคำว่า
อั้นหรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาแม่น้ำหนึ่งจุดเนี่ยจุด
ปั๊บจะมีคำว่าอั้นอยู่บนกระดาษ อ่าแล้วคนที่พูดว่าจะซื้อเลข
ที่บ้านเลขโรงศพหรือเลขดังแล้วตรงกับเลขทูบของปู่ไหม
น้ำหนึ่งมาดูว่างวดนี้จะถูกกันไหม ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขอ
โทษด้วยเธอทำได้ดีที่สุดแค่นี้แม่น้ำหนึ่งตัดเพาะแต่ครั้น
จะให้เธอหยุดให้เลขเนี่ยบอกเป็นไปไม่ได้หรอกจ้ะเพราะว่าแต่ละ
งวดเนี่ยนะฮะ คือจะไม่จุดทูปปู่ในงวดนี้แต่จะให้แนวทาง
แนวทาง ใช้คำว่า แนวทาง เออเว้ย เออเว้ย จะให้แนวทางแค่สองตัว และจะปล่อยทีละเลขด้วย
นะ การเว้นวักจุดทูปปู่เนี่ยจะหยุดแค่งวดเดียวเพื่อรอดูว่า
คนที่มาด่าเนี่ยจะถูกรางวัลกันไหมจากนั้นก็จะจุดต่อครับเพราะยัง
มีคนที่รอเลขและลูกน้องของเธอก็รออยู่แต่จะงดแต่จะ
งดที่งดเลยคือไม่ไลฟ์ ไม่ไลฟ์การจุดทูปปู่แบบยาวไปเลย
ผมสรุปให้ฟังแบบนี้ ไม่จุดทูปปู่งวดเดียว แล้วเดี๋ยวงวดหน้า
จุดต่อ แต่ไม่ไลฟ์ เหมือนเดิมไม่ไลฟ์ แล้วจะดูยังไงอะไม่ไลฟ์
เขามีกลุ่ม อ๋อมีกลุ่มในกลุ่มไลน์ของเขา เว้นวรรคเว้นวรรคงวดนี้ แต่
แบ่งรัฐบาลไม่ให้ซื้อหวยใต้ดินพูดแบบนี้มันเข้าหลักเกณฑ์การคุมประพฤติเป๊ะเลยอะ เอาอีหลีแหม่ข่อยบ่ทันได้จุดบ่ทันได้จุดบ่ได้จุดเลยงวดนี้
แม่น้ำหนึ่งเนี่ยงวดนี้อาจจะมีเว้นวัก
และงวดนี้อาจจะไม่ได้มีการไลฟ์แบบสาธารณชนทั่วไป
แต่ไปมาทุกวงการย่อมมีคู่แข่งฮะ
รอบนี้แม้แม่น้ำหนึ่งอาจจะไม่ได้ให้แบบสาธารณชน
ไปไปมาออล่าจับไปทางฝั่งนู้น
ออล่าจับไปที่ดาวดวงใหม่ในวงการสลากแล้ว

และเขาชื่ออะไรนิดหน่อยเลขพารวย
คนนี้บอกว่า สิบเอ็ด งวดที่ผ่านมาติดติดติดติดติดถูกถูกถูกถูกถูก โอ้โห

แล้วใครนะคะที่กดลิงก์หน้าโปรไฟล์หน่อย

แล้วใครนะที่อยากได้แนวทางแบบดีแบบนี้นะคะ
กดติดตามหน่อยไว้เลยนะคะ
จะใช้คำว่าแม่ก็เป็นการอวยยศในขณะนี้

นี่แหละดาวดวงใหม่ที่จะมาเชื่อดเฉือนแม่น้ำหนึ่ง
เรียกแม่ได้ยังยังนิดหน่อยเลขพารวย
สวยด้วยแล้วก็ให้รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างตรงไปตรงมา

สักพักแล้วสักพักแบบว่าอะไรครึ่งปี
เฮ้ย ตามกันครึ่งปีเหรอ โอ้โห

ตามมาแล้ว สิบเอ็ด งวด และถูกติดติดติดติดกัน
ดังนั้นนี่จึงเป็นที่ฮือหา

แล้วรอลุ้นกันงวดนี้ฮะนิดหน่อยเลขพารวยนะครับ

ถ้าแม่น้ำหนึ่งจะมาก้งจะมากักอะไรขนาดนี้นะ

ขยับต่อนะครับจากเรื่องของการเทียบชั้นแม่น้ำหนึ่ง
หลายคนบอกโควิดไม่น่าจะได้ประกาศผลรางวัล

ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนกรานยืนยันออกมาอีกที

ไม่ต้องไปซื้อนะสลากกินแบ่งงวดนี้เขาไม่ออกหรอก
เพราะโควิดมันทำให้ซึมเศร้ามันทำให้เกิดสภาวะซึม
ไม่มีนะครับยังคงขายยังคงซื้อ
ยังคงจะมีการประกาศผลรางวัลหนึ่งสิงหาคมนี้
ตามปกติเช่นเดิมนะฮะ
มีล็อกดาวน์แต่ไม่ล็อกเลข
ไม่มี แล้วก็มีการประกาศรางวัลปกติ อ่า